ไหนช่วงนี้มันก็หน้าหนาวเนอะ

ไปดูผมจะพาไปข้ามสะพานเทพสุดา
เป็นสะพานข้ามเขื่อนลำเปล่า

อุ้ยน่าไปถ่ายรูปจังเลยอะ

สวยงามนะเป็นสะพานเทพสุดาจังหวัดกรสินครับ
นักท่องเที่ยวจำนวนมากก็แห่ไปสัมผัสอากาศหนาว

เป็นสะพานข้ามน้ำจืดที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
มองเห็นทัศนียภาพที่สวยงาม
อ่างเก็บน้ำลำปาวได้ชัดเจนแบบสามร้อยหกสิบองศา

แล้วก็เป็นประตูสู่อินโดจีนด้วยนะครับ
สนับสนุนการท่องเที่ยวของจังหวัดกรสินด้วย
ก็ทำให้ชาวบ้านนั้นโอ้อยู่ดีกินดีมีคนเข้าไปก็ไปใช้จ่ายนะฮะ

ประกอบกับอำเภอสหสคันเขามีพิพิธภัณฑ์สิมรินทรภูกุ้มข้าว
เป็นแหล่งค้นพบชิ้นส่วนกระดูกไดโนเสาร์ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยด้วย

ไปเคลียร์ ไปเออ

ก็เลยมีการออกแบบประติมากรรมรูปหล่อไดโนเสาร์
ติดตั้งที่บริเวณราวสะพานทั้งสองข้างเนี่ย
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่าที่นี่เขามีไดโนเสาร์ด้วยนะครับ
จากนี้ก็ยังมีบริการล่องแพ้รับประทานอาหารกลางเขื่อนลำเปล่า
กินข้าวกันไปสัมผัสอากาศหนาวสัมผัสบรรยากาศกันไปได้ทั้งวันเลยนะครับ